จะเริ่มเปิดฉากในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ
ทางฝั่งเจ้าภาพฝรั่งเศสนั้น
ยังคงให้ความสำคัญกับการรักษาความปลอดภัยครับ

โดยฝ่ายจัดการแข่งขันออกมายืนยันว่า
ไม่รู้สึกกดดันกับภัยคุกคามในทวนาเมนต์
เนื่องจากได้มีการวางระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด
แต่ก็มีความกังวลในส่วนของแฟนโซนนัดเปิดสนามที่ฝรั่งเศส
จะพบกับโรมาเนียที่กรุงปารีส
ในวันศุกร์ที่ สิบ มิถุนายนนี้ก็คือพรุ่งนี้แหละครับ
แต่ทั้งนี้นะครับทางฝ่ายรักษาความปลอดภัย
ก็เตรียมที่จะมีการการคัดกรองแฟนบอลนับพันนะครับ
ที่จะมาชมจอยักษ์ถึงสองชั้น
และพร้อมรับในทุกสถานการณ์และทุกสมมติฐานที่คาดว่าจะเกิดขึ้นครับ
นอกจากนี้นะครับรัฐบาลฝรั่งเศสยังใช้เทคโนโลยี
ในการช่วยเตือนเหตุก่อการร้าย

เดินทางไปที่ฝรั่งเศสในช่วงนี้สามารถโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้
เอาไว้ในมือถือได้อย่างสะดวกสบายครับ
รูปแบบของการทำงานของแอปนี้นะครับ
ก็คือสามารถเตือนความเสี่ยงหรือว่าเหตุร้ายต่าง
ที่อาจจะเกิดขึ้นใน แปด พื้นที่หลักของฝรั่งเศส
และหากมีเหตุร้ายเกิดขึ้นในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
หรือว่าเหตุการณ์ใดก็ตามที่คาดว่าจะมีความเสี่ยง
พลิเคชันนี้ครับจะมีสัญญาณเตือนขึ้นมาทันทีครับ
ทั้งนี้ฝรั่งเศสนั้นจะเป็นต้องหามาตรการป้องกันในทุกรูปแบบนะครับ
เนื่องจากกลุ่มประเทศยุโรปนั้นตกเป็นเป้าหมายโจมตีของกลุ่มติดอาวุธ
ยังมีการข่มขู่อีกว่าจะก่อเหตุในช่วงเทศกาลฟุตบอลยูโรด้วย

นครอิสตันบูก็ตกเป็นเหยื่อของ
ผู้ก่อการร้ายหลังจากถูกคาร์บอมถล่มเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากครับ